คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
ที่เราจะคุยกันเป็นแขกรับเชิญที่เราหวัดเสียวมาก
ดีแล้วที่เป็นการอัดเทปเพราะว่าถ้าเป็นรายการสดก็อะตัวใครตัวมันค่ะ
นะคะแขกรับเชิญคนนี้นะคะจะเป็นแขกรับเชิญที่จัดอยู่ในประเภท

เราจะคุยกับหม่อมถนัดแดกหรือว่าคุณเสกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเสกเอากี่คดีในรายการนี้ดีคะ
ตอนนี้ก็ สิบกว่าคดีแล้วครับ ฟ้องเขานะฟ้องเขานะ อ๋อฟ้องเขา
มีใครมาฟ้องเราบ้างหรือยังคะ ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีใครยุ่งอ๋อ ผมไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
แต่ฟ้องเขาเนี่ยฟ้องเก่ง ใช่

ส่วนใหญ่เป็นเรื่อง ข้อมูลเท็จข่าวปลอม ครับ ทำให้เกิดความเสียหาย อืม มัน

ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอาหารของเราหรือว่าเป็นเรื่องอะไร คะ ใช่ใช่
ธุรกิจอาหารครับ อ่าล้วนๆเลยไหมคะพี่
ล้วนเลยครับถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่ได้ใส่ใจ

มันกระทบกับคนที่ไม่รู้อะ แล้วก็ไปเชื่อหลงเชื่ออืม
ทำให้ไม่เข้ามาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่อง อืมมัน
มีผลเยอะจริงเหรอคะ ที่ แบบจับต้องได้เหรอมันไม่ได้มีผล เยอะครับ
คืออย่างนี้ลูกค้าเดิมก็ยังมีอยู่ในกลุ่มที่เขาใช้บริการอยู่ปกติมี
แต่มันมีผลกับลูกค้าใหม่ที่ไม่กล้าเข้ามาใช้บริการ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องรสชาติคุณภาพหรือว่าราคาคะที่โดน
ส่วนใหญ่ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของราคา

เพราะว่าพอเป็นข้าวแกงปุ๊บเนี่ยขายแพงไม่ได้ ไม่ได้ไม่

ใช่ผมขายห้าสิบบาทก็ราคาเท่าพูดตรงก็คือราคาเท่าในห้างอะ
ก็อาจจะถูกกว่าห้างด้วยแต่ว่าเขารับกันไม่ได้
แต่ส่วนน้อยครับที่ที่จะมีปัญหาตรงนี้เพราะว่า
คือไม่ได้มีผลอย่างเป็นรูปธรรมหรอกแต่ว่าเรื่องนี้เราไม่ยอม
มันยอมไม่ได้อะคือผมขายข้าวราดแกงจานละห้าสิบบาทแต่ไปบอกว่าผมขายจานละห้าร้อย
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงแล้วเราก็มีทีมทนายที่เขาคอยดูแลผลประโยชน์ให้
คือบางอย่างน่ะ ฟ้องไปเพื่อให้เพื่อให้หลับจำเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะไปทำกับที่อื่นอีกเพราะว่า
คนกลุ่มอย่างนี้ไม่ใช่ทำแค่ร้านผมนะมันไปทำทุกที่
ค่ะอาจจะไม่ใช่กับร้านอาหารอย่างเดียวด้วยหรือเปล่า ถูกต้อง
คือตอนนั้นคนมีฟิตแบ็คกลับมาที่คุณเสกยังไงบ้างคะหลัง
จากที่ข่าวออกไปว่าเนี่ยปิดไปแล้วตั้งหลายสาขา
จริงแล้วเท่าที่ผมเจอนะเจอกับตัวเนี่ย

ผมยังไม่เคยเจอใครที่มันเก่งแบบมั่นใจต่อหน้า
แล้วที่มาด่าผมแล้วมาด่าต่อหน้าผมเลย
ตั้งแต่อยู่ในโลกโซเชียลมาห้าปีไม่เคยเจอสักตัวเลย

ค่ะพี่เออ คือแต่
แต่จริงนะคือโดยโดยลักษณะของคน
ถ้าสมมุติเป็นคนที่คนส่วนใหญ่รู้จักผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย

มันจะปฏิบัติต่อกันไม่ถูกเนอะ
บางทีมันอาจจะมาขอถ่ายรูปคู่กับเราก็ได้

ก็มี มี ไม่หรอก

มี มีแต่คนรัก

เนี่ยเราอะ

ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยจริงที่เราเห็นข่าวคุณเสก
คือจริงมันไม่ได้มีความเข้มข้น
มีปัญหาอะไรขนาดที่คนอาจจะเข้าใจ

มันก็มีสองแบบอะฮะอคติกับลำเอียง

มันก็ต้องถูกจ้องอะ

ก็ส่วนน้อยอ่าเพราะว่าเพราะว่า

ไม่ได้สิบแปดสาขาหรอกปีหน้าเราก็ต้องเอาให้ถึงเกินสามสิบสาขา
เรามีกลุ่มลูกค้าที่เขาใช้บริการเราอยู่แล้ว

แต่ว่าห่วงว่าคนที่เขาไม่รู้แล้วเขาไปฟังข่าวปลอมเนี่ย อืม
แล้วก็ไปเสพข่าวปลอมเขาจะแบบเฮ้ยเข้าใจผิดไปอะไรอย่างเงี้ย อืม
คุณเสกถ้าเอาช่วงกุมภาพันธ์ หรือว่ากำกึ่งห้างจะปิดไหม
รัฐบาลจะสั่งปิดอะไรบ้าง อ่า คือตอนก้ำกึ่งก่อนนะก้ำกึ่งเราวางแผนไว้เลยไหมคะ

จริงเนี่ยโควิดเนี่ยมันมาตอนธันวามั้งที่เมืองจีน
แต่มันเริ่มมาในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะมกราไปปลายแล้ว
กุมภานี่ก็เริ่มมาเยอะมีนานี่หนักเลย
ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่า เพราะว่าต่างประเทศเขาก็เริ่มเริ่มใช้มาตรการแบบนี้กันแล้ว เราก็เตรียมตัวแล้วครับ ต่อเอาเอา
เอาช่วงกุมภาก่อนนะคุณเสกค่ะ คือ
กุมภาเนี่ยเป็นช่วงแบบน่วมอะ มารุมมาตุ้มมากแบบเอาไง ดีวะอืม อืม
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ยังไงจะปิดเหรอวะปิดปิดแล้วจะยังไงต่อ
ผมดันไปเปิดสาขาด้วยในห้างตอนช่วงกุมภา
เพราะว่าแผนมันออกมาแล้ว ก็ต้องทำไปก่อน
ก็ต้องทำแล้วก็ ใจดีสู้เสือแล้ววะเอาวะ
ทำไปแล้วเงินมันลงทุนไปหมดแล้วเราก็ต้องไปเปิด
แล้วพอพอไปเปิดแล้วก็ก็เปิดไม่นานอะ ก็เรียบร้อยเลย ก็
เปิดโควิดปิดโควิดเลยนั่นแหละ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ ค่ะดีครับดี

ไม่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเสกประเมินว่าว่าสถานการณ์มันจะมันจะแย่แค่ไหน
เพราะว่าช่วงช่วงกุมภาต้นต้นกุมภามาเนี่ยนะมันยังไม่ชัดนะ

เริ่มมีผลกับตัวเลขแล้วครับ
กุมภาเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นตัวเลขแล้วมันเริ่มลดลง
คนเริ่มไม่ออกต่างจังหวัดแล้ว

เพราะฉะนั้นตัวเลขมันเห็นชัดเลยครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเราก็จะรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องต้องลงเหวแน่นอน
แล้วคิดไหมว่าจะจะหนักขนาดปิดห้าง
ปิดสถานที่ถนนโล่งคนเงียบ
ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้เพราะว่า มัน
ผู้ติดเชื้อตอนนั้นมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดเหมือนต่างประเทศไง
แต่ว่าพอปิดจริงแล้วก็รู้อยู่แล้วหนึ่งสัปดาห์

เพราะว่าข่าวมันเริ่มออกมาแล้วว่าจะปิดภายในหนึ่งอาทิตย์ต่อไป
คือถ้าสมมุติเราเราดูเราเคยสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะคะที่ก็ทำธุรกิจเนี่ย
เรื่องของการค้าขายแบบนี้คือเขาแก้ไขโดยใช้ออนไลน์

ผมใช้ไม่ได้เพราะว่าสาขาส่วนใหญ่ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มันนอกพื้นที่ ออนไลน์ที่จะไปถึง

ใช่ของเรามันเป็นสาขาที่อยู่ในปั๊มปอตทซะส่วนใหญ่ซึ่งมันเน้นคนเดินทาง
ไม่แต่ว่าเราทำแบบนี้ได้ไหมพี่เสกแบบสมมุตินะถ้าเราเราทำเราคงจะดิ้นเข้าออนไลน์เหมือนกัน
อาจจะไม่ได้เข้าเจ้าใหญ่ก็ได้นะพี่แต่แบบเฮ้ยรับโทรศัพท์แล้วให้เด็กไปส่ง
เข้าใจครับคือก็ทำอยู่แต่ว่าด้วยฐานของเราจริงคือลูกค้ามากินที่ร้าน
ถามว่าตอนนั้นทุกคนทั้งกรุงเทพแหละหรือทั้งประเทศออนไลน์หมดเลย

มันก็คนก็ทำออนไลน์ธุรกิจอาหารเขาออนไลน์กันหมดแหละ
แล้วถามว่าเราไม่ได้มีฐานตรงนี้ตั้งแต่แรกไงมันก็เลยแบบ
Delivery โดยตรงเลยเนี่ยก็มีบ้างแต่ว่ายังมีผู้ใช้บริการน้อยอยู่เพราะว่าเราไม่ได้
มันตัวเลขสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ เอาอย่างนี้ปกติเอาเฉลี่ยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ สาขาหนึ่งก็ขายยอดขายประมาณห้าหมื่นบาท
ก็เหลือประมาณสามพัน ห้าพัน อืม โอ้ย เราปลดคนไหม
เดือนแรกไม่ได้ปลดครับจ่าย เงินเดือนเต็ม เต็ม ค่ะ จ่ายเต็มด้วย
ไม่ลดเวลาไม่ลดวันด้วย ไม่ไม่รู้จะลดยังไงอะเพราะมันมันก็ทุกคนก็ช็อตไปหมดอะ
ก็มีแค่พนักงานส่วนกลางที่ยังทำงานอยู่แต่ว่าพนักงานหน้าสาขาเราให้เขาหยุดอยู่บ้าน
แล้วก็ทำเรื่องเป็น without pay ได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ไป ครับ อืม คือจัดการในรูปแบบของการใช้ระบบ
ใช่ อ่าแต่ว่าพยายามที่จะไม่ใช้วิธีการให้คนออกแบบออกเลยถูกไหมคะ
แต่ว่าคืนสิทธิ์ให้เขาไปรับสิทธิ์อื่นที่แบบ ก็ก็เวลาเวลาร้านเรากลับมาเปิดเราก็เรียกเขากลับมาทำงาน
เขากลับมาหมดไหมพี่ อยากจะถามเหมือนกันน้องๆที่เขาเคยมีงานนะ ไม่หมด
ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์หรือ full-time นะ เวลาโควิดปิดไป เวลาเจ้านายเรียกกลับมา
ส่วนใหญ่ที่ไม่มาเหตุผลคืออะไรคะ อ้าวอยู่ดีก็รวย ไปเป็นเจ้าของกิจการ
ไม่ก็ไม่ได้รวยหรอกคือเขาก็ต้องดิ้นรนอะเขาก็ อาจจะแบบ เออ เขาก็อ๋อเดี๋ยวคือหมายถึงก็ทำเล็กๆน้อยๆของเขาอย่างนี้ใช่ไหมทำ
เอง เออไปทำเองซื้อของมาขายตามตลาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็ ก็ อ๋อ
ไปตรงนู้นแล้วแล้วเขาก็ไม่อยากกลับมาแล้วเพราะเขาก็เริ่มชินกับแบบนั้น อืมอืม
เวลาฝึกฝึกคนทำงานร้านข้าวแกงนี่มันยุ่งยากตรงไหนพี่
เมื่อเราก็มีแผนก training อะครับ อืมส่วนใหญ่เรื่องที่ยุ่งยากคือเรื่องอะไร
ความสะอาดหรือแบบ ใจบริการเวลาพูดกับ ทุกอย่างครับ สะอาดมันอันดับหนึ่งครับ
ความสะอาด อย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่จะฝึกเด็กยากๆหน่อยอะคือเรื่องไหนคะ คือเรื่องเอ่อ
เวลาเจอลูกค้าเหวี่ยงไหม mindset อะ คือการทำธุรกิจอาหารบางทีมันมันใช้อารมณ์ไม่ได้
อ่า คือส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาเลยก็ส่วนใหญ่แบบดื้อไม่ทำตามมาตรฐานมั่ง
อ๋อ เอ่อคือในในในร้านเราก็จะมีใบ เอส โอ พี คุมอยู่แล้วว่า อย่างเช่นแผนกครัวเนี่ย
คุณต้องทำอาหารเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วคุณต้องต้องเอ่อ อืม
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะมีคุมหน้าตาอาหารต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็เอ่อทำได้แต่ว่าส่วนน้อยก็จะแบบลักไก่อะ อ่า
เอาง่ายเอาเร็ว ฉันไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรซึ่งก็ก็จะมี area ดูแลอีกทีหนึ่ง
คือถ้าถ้าเราคุยเรื่องร้านข้าวแกงทั่วไปนะคะผู้ฟังเราก็อาจจะนึกภาพแบบที่เราคุ้นตากันนะ
ทั่วไปแต่ว่าถ้าเอาของหม่อมถนัดแดกนี่คือแบบมันเป็นระบบที่แบบ คือทุกที่ต้องเหมือนกัน
เป็น ระบบระบบสากลใช่ครับ รสชาติ คุณภาพปริมาณ อ่า
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติหลุดจากระบบนี้เราก็จะไม่ปล่อยผ่าน
อืมแต่ทีนี้ในส่วนของการทำร้านข้าวแกง
พอบอกร้านข้าวแกงสาขาเยอะใช้ระบบทำทุกอย่างเต็มมาตรฐานหมดเนี่ยนะคะ
คำถามคือตั้งแต่ประกอบการมาเราไม่นับโควิดตั้งแต่ตั้งร้านแล้วก็ทำการประกอบการมาเนี่ย
ถือว่าตัดสินใจถูกใช่ไหมคะที่ใช้วิธีนี้?
ใช่ครับ มัน
มันเห็นผลดีกว่าร้านข้าวแกงทั่วไปที่เราคุ้นเหรอพี่?
คือผมเองเนี่ยก่อนที่ผมจะมาถึงวันนี้เนี่ยสาขาแรกเนี่ยผมก็เหมือนร้านชาวบ้านเขาเลยครับ อ่า
ก็สร้างร้านด้วยเงินเงินทุนประมาณหนึ่งล้านบาท ก็สร้างโครงสร้างอะไรเงี้ยก็ก็ก็ทำเหมือนคนอื่นอะ อืม
ตอนนั้นเราก็ยังเป็นแบบบุคคลอยู่อะ ค่ะ แต่พอมาวันนี้แล้วเนี่ย พอเราเริ่มมีหลายสาขาเราก็ต้องมองแล้วว่า
อะไรที่มันจะทำให้เราบริหารงานง่ายที่สุด แล้วก็จะคุมมาตรฐานให้ได้ดีที่สุด มันก็ต้องเอาระบบเข้ามา
อย่างที่เราทราบกันคือคุณเสกตั้งเป้าว่าจะพาข้าวแกง ไปสู่ ต่างประเทศ
แน่นอนครับ มั่นใจด้วยว่าต้องไป
เนี่ยชอบไหนใบสมัครเอามาหรือเปล่าคะ ขอคุมระบบเงิน ตั้งใจเข้าไปโกงล้วนๆเลยกู
เราตั้งเป้าเนี่ยนะคะขั้นที่เราจะไปเปิดต่างประเทศมันจะเกิดขึ้นปีไหนที่ไหนถ้าถ้าไม่ติดโควิด
จริงก็ต้องไปปีหน้าก็ต้องไปแล้วครับ

ฉันจะไปทำสาขานั้น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นมหานครโลกไง แล้ว อ๋อ
ผมก็ไปไปไปดูงานร้านข้าวแกงเนี่ยที่นิวยอร์กมา ครับ ไม่ใช่ร้านข้าวแกงคน อ่า ร้านข้าวแกงคนไทยไหมพี่ที่ไปดู
น แต่เขาเป็นเอ่อร้านข้าวแกงที่ดังมากในในอเมริกามีสาขาเยอะมาก อ๋อ
ไปดูงานเขาแล้วก็เอากลับมาพัฒนาของเรา
ก็เห็นร้านอาหารไทยอะ ใช้ชื่อไทยแต่ไม่ไม่ใช่เจ้าของคนไทยสักสักที่เลยอะ อืม
ซึ่งเจ้าของคนไทยก็มีบ้างแต่ว่าน้อยอะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต่างชาติเขาเอาเอาไปแดกหมดอะ

ชอบจริงเอางี้นะคะพี่ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ
คือเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วก็ยิ่งยิ่งไปเจอ เจอแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของเป็นคนสิงคโปร์ นะคะ อืม
เขาก็ใช้ใช้คำว่าไทยนำหน้าเลยร้านเขาอะ

แล้วก็ไปเปิดเป็นเป็นร้อยสาขาเลย
แล้วก็กลายเป็นว่ามันมีบริษัทกลุ่มกลุ่ม
ที่อยู่ในไทยก็ไปซื้อแบรนด์นี้กลับมาขายคนไทย สองพัน ล้าน

และไอ้แบรนด์ที่ซื้อกลับมาก็เป็นของต่างประเทศด้วย
ก็กลายเป็นว่าคนอื่นเนี่ยเข้าของเราไป
แล้วไอ้คนอื่นอีกก็เอากลับมาขายเราอีก

แต่ว่าในสไตล์ข้าวแกงผมเชื่อว่ายังไม่มีใครที่ทำร้านอาหารสไตล์เชน
คือถ้ามีหลายสาขาเขาเรียกว่าเป็น chain เป็น chain อาหารนะ ค่ะ

คือเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงไม่ใช่ของคนไทยที่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
คือผมว่ามันเหลืออย่างเดียวแล้วนะคือข้าวแกง
พอช่วงโควิดเนี่ยผมได้หยุดสองเดือน
ก็เลยมาคิดเรื่องพวกนี้แหละเรื่องอะไรเหล่านี้สิ่งที่มันเป็นจุดด้อยของข้าวแกงเนี่ย

พอหลังบ่ายสองผมเลิกขายข้าวแกงเลย
ผมมาขายเป็นร้านอาหารแทน
ผมก็เปิดเป็นร้านอาหารเป็นเป็นแบบ restaurant แทนเป็นแนว Thai cuisine
แนวอาหารไทยเป็นชุดเป็นเซตอะไรแบบเนี้ย
ก็เลยแก้ปัญหาในเรื่องของหนึ่งเรื่องต้นทุนที่สูญเสียไป ค่ะ
ได้เยอะมากแล้วก็ได้ระยะเวลาเพิ่มขึ้น

ผมก็สามารถเก็บลูกค้าได้ตั้งแต่มื้อเช้าผมเปิดหกโมงเช้า
มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นผมก็ได้สามมื้อเลยก็

ใช่ แล้วแล้วคนทำงานโดยเฉพาะคนปรุงนี่

ชุด เครนใหม่หมดเลย ก็ต้องจ้างคนเพิ่มเงี้ยเหรอ

ใช่หลังโควิดมาเนี่ยผมผมเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลย
บางเมนูที่เป็นเมนูพรีเมียมต่างๆเนี่ย ผมก็ให้ทำจานต่อจานเลย ลดต้นทุน
เพราะเมนูพรีเมียมเนี่ยมันต้นทุนค่อนข้างสูงอย่างปูนิ่มเนี่ยเราก็ซื้อมาโลกิโลนึงอะประมาณห้าร้อยบาทอะ
เราก็จากที่เคยทำเป็นถาดออกมาบางทีขายไม่หมดเราก็ต้องทิ้งไง

เรามีเบอร์กันแล้วไหม แต่ เข้าใจค่ะ ครับ
คือมันยังไงก็ต้องยอมทิ้ง คือมันมันเสี่ยงกว่า ถ้าสมมุติจะเอามาเอามาขายใหม่ ทิ้ง
ก็คือต้องลูกค้ามาเราก็จะทำเป็นโมเดลจำลอง ให้ลูกค้าเห็นแล้วก็สั่ง แล้วเราก็ทำออกใหม่จานต่อจาน นี่
ซึ่งลูกค้าประทับใจมาก เป็นการแก้ปัญหาซึ่ง ใช่ใช่ต้องทับใจ
ซึ่งผมมองว่าสองเดือนที่ผมหยุดโควิดทำให้ผมมีเวลาได้คิด
เอาสิ่งที่ทุกคนติทุกคนด่าเนี่ยเอามาคิด
เราก็มาดูว่าเฮ้ยเขาด่าเนี่ยเขาด่าช่วงไหนวะ

เรามีปัญหาตรงนี้เราก็มานั่งแก้
นั่งแก้สองเดือนนี่ไม่ได้หยุดงานนะฮะ
คิดว่าเราจะกลับมายังไงให้มันดีขึ้น
ตอนที่ตัดสินใจว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ตอนโควิด
แล้วแบบพอเปิดมาได้เราจะเริ่มใช้เลย
เราไม่รอจังหวะว่าให้มันชัวร์กว่านี้ก่อนเหรอคะ?

ผมกล้ามั้งครับผมผมเป็นคนที่ผมพัฒนาอยู่ตลอดอะ
ผมเป็นคนที่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่ง
มีคำหนึ่งที่ผมผมยึดติดกับมันนะ
การย่ำอยู่กับที่คือการก้าวถอยหลัง
ถ้าเราย่ำอยู่กับที่วันนี้เดี๋ยวคู่แข่งมันก็วิ่งแซงเราแล้ว

ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปข้างหน้า
เดินได้แล้วเราก็ต้องวิ่งให้ได้เราก็ต้องไปไม่หยุด

คือถ้าถ้าเราไม่พัฒนา เราก็คงไม่มี สิบแปด สาขาที่ผ่านมา
เราก็คงบินแค่สาขาเดียวสาขาแรกแค่นั้น
เราก็คงอยู่กับที่ไปอย่างนั้นแล้วคนอื่นเขาก็แซงเราไปเรื่อย
ถ้าฟังจากแผนคุณเสกตอนนี้ก็คือเราคุยกันคร่าว
คือเดี๋ยวปีหน้าใช่ไหมคะปีหน้าก็จะทำให้ครบสามสิบสาขา

แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีกสองปีน่าจะมีสักที่หนึ่งในต่างประเทศ
อาจจะหลายที่พร้อมกัน
หลายที่พร้อมกันเนี่ยฉันไม่เคยสรุปอะไรของเขาถูกเลย
คือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเอ่อด้วยโมเดลร้านข้าวแกงของเราเนี่ย
สไตล์ใหม่ที่เราออกไปเนี่ย ต่างประเทศเขามองนะครับ
คนที่เป็นนักลงทุนหลาย ๆ ประเทศเขาก็ติดต่อมา ว่าเขาอยากเป็น partner กับเรา
เพื่อที่จะเอาแบบนี้รูปแบบนี้ไปเปิด
ในประเทศนั้นๆเยอรมัน อเมริกานี่ก็มีหลายรัฐเลย
แล้วก็แม้กระทั่งฟินแลนด์ไอซแลนด์อะไรพวกนี้
ซึ่งมันเยอะมากอะ จีนนี่ก็เยอะที่สุดเลย
คุณเสกในช่วงที่ผ่านมานอกเหนือจากเราเรื่องธุรกิจเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะ
สัมผัสเพื่อนฝูงพี่น้องแม้กระทั่งลูกน้องต่าง
เขาเจอภาวะโควิดแล้วสภาพชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ?
ผมว่าทุกคนปรับตัวได้อะผมว่าทุกคนต้องปรับตัว
ถ้าใครไม่ปรับตัวแล้วแล้วมันจะทำยังไงอะ
ก็ แบมือขอตลอดชีวิตเหรอ
แต่คนที่อันนี้เราลองเราลองพูดถึงคนที่ทำธุรกิจด้วยกันก่อนนะ
ก็มีหลังจากที่มันจางไปแล้วโควิด
ก็ได้เห็นว่าบางคนก็ยืนระยะไม่ไหวเหมือนกันนะ
เยอะครับเพราะว่าอย่างเพื่อนผมเองก็ล้มแบนไปเลยก็มี
ล้มไปก็เยอะ แล้วก็ล้มละลายก็เยอะคือ
ผมว่าบางทีผมโชคดีตรงที่

เข้าใจค่ะมันจะช่วยไปเยอะ ช่วยไปเยอะ
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมานั่งแบกดอกเบี้ยหรือว่า
มันไม่เครียดอะเครียดไม่มากอะเครียดนะ

แต่รู้อยู่แล้วล่ะว่ายังไงเราก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง

เศรษฐกิจมันจะแย่ไปขนาดไหนเราเราจะเห็นภาพอะไรบ้าง
เท่าที่เราอยู่ในวงการพอพี่ไม่มีผิดถูก

ผมรู้สึกว่าถามความรู้สึกผมเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาครับ อืมใช้ระยะเยอะไหมเราให้ระยะ เยอะไหม อืมผมว่า ปีนี้แหละปีหน้า มันก็ต้องเหมือนเดิมผมเนี่ยให้กำลังใจทุกคนเลยที่ทำ ธุรกิจทุกวันนี้เวลาไปทำคลิปในรายการ YouTube ผมเนี่ย ผมก็จะไปร้านที่เขาแบบว่าอืม
ต้องให้กำลังใจอะผมว่าชั่วโมงนี้นะ คนไทยด้วยกันต้องให้กำลังใจด้วยกันครับต้องให้กำลังใจด้วยกันอย่าไปซ้ำเติมเลย อืมช่วยอะไรได้ต้องช่วยกัน
เมื่อเร็วนี้ก็ยังเห็นว่าแบรนด์แบรนด์แบรนด์กาแฟกาแฟแบรนด์หนึ่งอะ
เพิ่งประกาศปิดกิจการในประเทศไทยไป
เขามีคนไปซ้ำเติมเขาแบบ
พอขายแพงงี้ไงเลยปิดอะไรมึงไปยุ่งอะไรกับเขา
คือแบบมันมันอะไรอะคือแบบเนี้ยมันมันไม่ไม่ไม่น่ายกย่องอะคนอย่างเงี้ย
ใจมันบอดไปอืมคือผมว่าถ้าถ้าเขาล้มไปอะ
คุณแค่ให้กำลังใจเขานิดนึง
บางทีเขาอาจจะกลับมาใหม่ก็ได้
ใช่ไหมฮะไม่ใช่แบบไปซ้ำเขาไปเติมเขาอย่างนี้มัน
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทุเลศอะ
เสกตอนช่วงที่แบบเราประเมินไม่ถูกว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่
กลับมาจะเป็นยังไงตอนนั้นมี ลักษณะบุคลิกอย่างเราเนี่ยนะ
มีช่วงจิตตกไหมคะแบบดิ่งแบบนั่งเงียบเดียว
อะไรอย่างเงี้ยมีต้องมีครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเปิดเมื่อไหร่
ยิ่งนานไปยิ่งแย่นะ ยิ่งนานไปยิ่งหนัก
เราก็อย่างที่ผมบอกมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสาม ตอนนั้น
ตอนนั้นจังหวะที่รู้สึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยเอาไงดีวะรู้สึกว่าดิ่งที่สุดน่ะ

คือในหัวมันก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเขาปิดไปอีกสองเดือนเราจะทำไงวะ
ถ้าปิดอีกสามเดือนเราทำไงวะสี่เดือนห้าเดือนเราจะทำยังไงวะ
คิดอยู่แค่นี้คือมันก็ต้องคิดแผนกลยุทธ์ใหม่ตลอดเวลาเลย
แผนก็เปลี่ยนตามระยะที่ มันจะอืม มันจะเปลี่ยนเปลี่ยน
เปิดเนาะ เพราะว่า ทุกอย่างมันมันมันต้องใช้ความคิดหมดเลย
ถ้าเราคิดแค่แค่ชั้นเดียวแล้วเราไม่เผื่อแผนสำรองไว้
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะเราจะแก้ไขได้ไม่ทันการอะ

หงุดหงิดไม่มีมีในช่วงใช้ความคิด

เอาใครมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวจริงป่ะวะเนี่ย

แล้วในส่วนของชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อนฝูงคนรอบตัวครอบครัว
เรามีความกังวลเรื่องพวกนี้ไหมจะติดไหม

ผมเป็นคนที่แยกความสุขกับความสบายออก
ความสุขกับความสบายผมแยกมันออกได้
ความสุขคือผมอยู่บ้านเนี่ย
แฟนภรรยาหรือเมียเนี่ย

เขาทำกับข้าวให้เรากิน อย่างเงี้ยเรากินอยู่บ้านเขาเรียกมีความสุข ค่ะ
แต่ความสบายเนี่ยเราต้องมีรถ ยี่ห้อไหนล่ะ เรามีความพอใจแค่ไหนล่ะ
เราจะต้องมีบ้านหลังขนาดไหนล่ะอันนั้นแม่งความสบาย
เพราะฉะนั้นผมมีความสุขตลอด แต่ความสบายเนี่ยผมก็มีอยู่แล้วไง
ผมก็มีทั้งบ้านทั้งรถทั้งทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมผมไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไร
แต่ว่ากังวลเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวมันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อย
ไม่ได้วิตกอะไรมากครับมีแต่เรื่องธุรกิจแต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่มีเลย
คือถ้าอยู่ในในโหมดของความจริงจังเคร่งเครียดหน่อยก็คือก็คือเราเห็นว่ามันเป็นงาน อืม
ไม่ได้ถูกครอบด้วยความรู้สึกนั้นทั้งหมดในชีวิต
ตอนที่หยุดโควิดเนี่ยผมก็ทำ YouTube นะ ก็ทำคลิปแต่ทำอยู่ที่บ้าน
แต่พอเป็นธุรกิจเป็น business แล้วเนี่ย ผมก็จะต้องเป็นคนอีกบุคลิกหนึ่งอะต้องจริงจัง

พี่พี่เป็นพี่เป็นข้าวแกงหรือว่าพี่เป็นยูทูปพี่เป็นใครตรงพี่เป็นคนไหน
เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงว่าตอนตอนผมอยู่ใน YouTube ผมมีความสุข ผมเป็นตัวเป็นตนของผมผม
อยากทำอะไรผมทำ อยากพูดอะไรผมพูดแต่ถ้าผมมาเป็นผู้บริหารข้าวแกงเนี่ย ผมก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง ค่ะ อ่า
ถ้าเป็นยูทูปไม่ต้องมีหาอะไรพวกนี้เลย
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราพอเราเปลี่ยนโหมดไหมแบบพี่เอาแบบยูทูปคุยกัน

พี่เขาไม่เป็นไรหรอกกูนี่แหละปอดแหก
ยูทูปค่ะ ยูทูบคือความสุขคือตัวตนใช่ไหมคะ ใช่
คืออยากทำอะแม่งอยากทำคลิปทุกวันเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ทำทุก

เออ ขยัน แท้วะเฮ้ย เป็นอย่าง นี้แหละ
คือเรามีอะไรที่เราอยากจะเล่าอยากจะพูดอยากจะแบบเล่นอะไรอย่างนี้เนอะ
อยากคิดคิดว่า เอ๊ะ คือทุกวันเนี้ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้วิจารณ์อาหารแล้วก็ไม่ได้รีวิวอาหารมาเกือบสองปีแล้ว
ผมทำแต่คลิปที่มันแบบมันเป็นวัฒนธรรมอาหารบ้างอาหารที่แบบเราไม่เคยเห็นบ้าง
อย่างไปก้อยคาโคงเนี่ยก็ไปกินกับชาวบ้านเขาล้มงัวผาด

เอออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ผมว่าผมผมชอบอะไรอย่างเงี้ย ที่มัน อ่า
ที่มันทำให้แบบคนได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น
แล้วมันเป็นความสุขผมที่ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัด
ผมอยู่บ้านเดือนนึงไม่เกินสิบวัน
อืมเวลาไปต่างจังหวัดนี้เอาเอาเมียภรรยาแฟนไปด้วยไหมค
เอาไปครับไปหมดเลย ไปสาม คนเลยฮะอ๋อเอาเอาไปหมดเล
พี่มีคนเดียว อ๋อครับ

เขาเป็นทุกอย่างเขาเป็นเพื่อนผมเป็นน้องผมเป็นลูกผมเป็นทุกอย่าง
เดี๋ยวภรรยาหันมาเพื่อนเล่นเนาะ
ภรรยาแฟนหรือเมียหรือน้อง

พี่เบาลงหน่อยไหมพี่แบบแต่พี่ตอนนี้ เราเราทำ เราทำ ธุรกิจ แล้วนะไม่เขาจะเตือนผม เฉพาะตอนตอน
ตอนนี้ผมทะเลาะไปด่าพวกเกลียนมากกว่า
เขาจะเตือนแค่นั้นเองแต่อันนี้มันเป็นความสุขผมเขาห้ามไม่ได้

เหมือนภูเขาไฟซ้อนกันสามลูก เออ
ตอนนี้นะคะแฟนเมียแล้วก็ภรรยาก็นั่งได้แต่ไหล่สั่นไปนะคะ
เราเราจะอยากจะทำอะไรอีกสักสองปีสามปีห้าปี

ความสบายผมมีแล้วผมมีบ้านมีรถมีทุกอย่างมีเงิน
เหลือความสุขเลยครับเก็บความสุขอย่างเดียว
ผมคงไม่มานั่งทำงานถึงอายุหกสิบหรอกครับ
ผมก็คงเกษียณตัวเองแล้วก็ใช้ความสุขให้เต็มที่ละ อืม
ว่าคนเราเวลามันเราจะตายอายุเท่าไหร่อะ
ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นใช่ไม่มีใครรู้เวลาของตัวเอง
ผมเนี่ยอ้วนขนาดนี้แม่งหกสิบถึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
เอ้าอันนี้มันเป็นการปลงใช่ไหม
ไม่แล้วคือพวกเราควรจะเอออยังไงกับพี่ดีคะ

เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรีบหาความสุขใส่ตัว
เพราะนี่มันผมอายุสี่สิบหกแล้วนะมันก็เกินครึ่งชีวิตแล้ว

มีทุกวันพรุ่งนี้มีความสุขมะรืนฉันมีความสุขมะเรื่องฉันมีความสุข
ผมว่ามันจะมีอะไรวิเศษกว่านี้
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าหน้าพี่ใสปิ๊ง
ใช่เด็กไหมอ่อนนะ เออ

มีมันมีคนที่ทั้งรอดแล้วก็คนที่ร่วงไปในช่วงที่ผ่านมา
คนที่ตั้งหลักทันและตั้งหลักไม่ไหวแล้วในช่วงที่ผ่านมา

ผมว่าทุกคนชีวิตทุกคนมันล้มมาทุกคนแหละ
ผมอยู่ได้ทุกวันนี้แล้วผมมีทุกวันนี้ได้เพราะประสบการณ์

ทำให้ล้มแล้วมานั่งมัวแต่นั่งคิด
กูล้มอย่างนั้นล้มอย่างนี้อีกสามปีกูค่อยลุกก็ตายไปเถอะ
มันไม่มีใครที่ต้องมานั่งล้มตลอดชีวิตหรอก
คือล้มวันนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะลุกมาวันหน้าไม่ได้

ผมไม่หยุดพัฒนา เพราะฉะนั้นหลายคนก็ก็ผมขอให้กำลังใจทุกคนนะครับว่า
คนที่ทำธุรกิจทุกคนอะ ผมว่ามันไม่มีใครหรอก
มันประสบความสำเร็จในธุรกิจแรกอะ
ทุกคนมันต้องมีการเรียนรู้อะแล้วก็ต้องเราต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราพลาด
เราก็ศึกษามัน วิเคราะห์มัน แล้วก็ทำมัน
บางคนคิดอย่างเดียวคิดแม่งทุกอย่างแต่ไม่ลงมือทำอะ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ อืม
คือเราคุยกับพี่เสกในวันที่เคยล้มมาแล้ว

ฉะนั้นการที่จะไม่ล้มรอบนี้อย่าไปนับแค่นี้

ให้เห็นด้วยว่าที่ผ่านมากูล้มแล้ว

เรามาเจอกันในวันที่ครั้งนี้ไม่ล้มแค่นั้นเอง

ถลอกปอกเปิกไหมพี่ที่ผ่านมาสะบักสะบอมไหม

จริงพี่เสกคล้ายกับจอร์ดนะคือจอร์จจอร์ดรับทราบอะค่ะ

ว่าคือเราก็มาคุยกับเขาเหมือนพี่เสกเลย
เรามาคุยกับในวันที่เขาครั้งนี้เขาไม่ล้ม
ที่ผ่านมาแทบลุกไม่ขึ้นเหมือนกัน เหมือนกันอืม
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่พี่เสกบอกถ้าจะมองต้องมองให้ครบ
ผมฝากไว้อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าถ้าเราไม่มีเนี่ย เราเสี่ยงให้เยอะ

สมมุติถ้าเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีนะ เสี่ยงให้เยอะ อ่า

ไม่หรือว่าทำอะไรที่มันแบบพลิกชีวิตได้
แต่ถ้ามีเยอะเสี่ยงให้น้อย

ถ้าเราอยากพลิกชีวิตเราก็ต้องเสี่ยงให้มันเยอะ

กำลังจะบอกว่าใช้คำว่ากล้าก็ได้ถูกไหมคะ

ก็ต้องเอาอะเราอยากพลิกชีวิตไหมล่ะ

ใช่ผมว่ากล้า อืม มันก็
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ที่เท่ที่ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะคือแบบ มันคือเราพูดได้เพราะเราพิสูจน์มาแล้วเพราะเราก็เรา ก็เสี่ยงแล้วเราเสี่ยง มาแล้วเหมือนกันอ่าอ่า เจ๋งอะเดี๋ยวไปเสี่ยงไงดีวะลา อืม ใช่เราผ่านมาแล้วเราผ่านมาแล้วอ่า
ออกก่อนเลยไหม ไม่ต้อง มึงไม่ ต้อง สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ฟังพี่เสกอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ เออ เหมาแผงเหมาเหมาแผงเหรอ
ถามว่าด่าผมว่าไปดูตัวเองก่อน

จะอิจฉา อคติเออ
หรือถ้าแน่จริงก็มาพูดต่อหน้าไป
ข้างบ้านนั่นแหละผมไม่สนใจหรอกหมาข้างทางอะ มันไม่เห็นตัวมันได้ยินแต่เสียง

เอาจริงเหรอโถเอ้ย เซ็งเลย
พี่คะเท่านี้พี่ยังไม่พออีกเหรอคะ

รู้เหมือนกันรู้เหมือนกันวันนี้มาในแนวนักธุรกิจ
มีอะไรจะบอกรัฐบาลไหมคะอันนี้ไม่ออกอากาศเนาะ

คือตอนนี้ผมเข้าใจแหละรัฐบาลเขาช่วยแรงงานเยอะ
คือแต่ผู้ประกอบการเนี่ยถ้าไม่มีผู้ประกอบการเนี่ยแรงงานก็ไม่มีงานทำนะ

คือช่วยบ้างช่วยหน่อยช่วยให้มันมากกว่านี้หน่อย
สิ่งที่ถ้ารัฐจะช่วยคนที่เป็นผู้ประกอบการมันมันต้องเข้าไปเป้าไหนพี่
ต้องเข้าตรงไหนถึงจะแบบ ช่วย เขาได้ ผมว่าตอนนี้คนทุกคนขาดเงินทุนในการกลับมา
หลายส่วน ซึ่งตอนเนี้ยเขาก็มีนโยบายอะไรอะไอ้เงินอะไรก็ไม่รู้อะ ซึ่ง

ไม่เป็นไรครับ ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ ไม่
แต่ประเด็นของของพี่เสกก็คือว่าถ้าจะช่วยผู้ประกอบการให้ช่วยที่เรื่องเงินนั่นแหละ

แล้วถ้าคุณช่วยเฉพาะพนักงานอย่าลืมว่าก็จะไม่มีคนจ้างพนักงานไม่มีคนจ้างแรงงาน
กิจล้มแล้วแล้วแรงงานรัฐบาลก็ต้องช่วยตลอดไปเหรอ?
คุณต้องช่วยธุรกิจสิ ช่วยผู้ประกอบการสิเพื่อเขาจะได้ไปจ้างพนักงานกลับมา

แล้วตัวพนักงานก็จะได้มีเงินในกระเป๋าเพื่อไปหมุนเศรษฐกิจ
ใช่ มันก็ทั้งระบบอะแหละ ใช่
ใช่จะบอกว่ามัน น่าห่วงมากนะคะคือถ้าเราเห็นเจ้าใหญ่แล้วมันเป็นข่าวเนี่ยแปลว่าเจ้าเล็กไปเรียบแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้ ไปกันเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ธุรกิจอาหารนะที่ไปอะ เกือบจะไม่เหลือแล้วนะ
ธุรกิจรถยนต์ธุรกิจโรงแรมธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเยอะแยะหมดเลยที่ล้มไป
แล้วล้มแบรนด์ไปเลยอะแล้วพนักงานกี่คนล่ะ ที่เขาต้องตกงานอะ
แล้วถ้าธุรกิจอื่นมันไม่ขึ้นมาแล้วเขาจะไปเอางานที่ไหนอะ อืม
เพราะทุกคนตอนนี้ก็ห่วงเก้าอี้กันหมดแล้ว ห่วงงานห่วงตำแหน่งกันหมดแล้วถูกไหมฮะ
เพราะว่าธุรกิจใหม่มันไม่ได้เกิดแล้วธุรกิจเก่ามันหายไป
ก็คิดง่ายๆก็แล้วกันว่าแล้วคนที่เขาจากธุรกิจที่ล้มไปเขาจะไปอยู่ไหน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

ห้วนๆ แต่ว่าวันนี้ที่คุยกับพี่เสกมาค่ะคุณผู้ฟังก็คือว่าเราเราเน้นไปที่บทบาทของการเป็นนักธุรกิจ นะคะแล้วก็เราก็อิงมาจากข่าวที่บอกว่าอุ้ยสาขาปิดไปเยอะแยะก็ได้คำตอบแล้วว่าโอ้ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะส่วนแผนยังเป็นแผนเดิมแต่อาจจะชะลอไปหน่อยสำหรับแผนที่ต่างประเทศ ครับ อ่าแน่นอนครับแต่แผนในประเทศก็ก็กลับมาเหมือนเดิม อ่า
วันนี้หมดเวลาของรายการรีบหมดนะคะรีบหมดไปเถอะ
ไม่งั้นจะจะพาไปคุยเรื่องอื่นแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเสกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับหม่อมถนัดแดกของเรานะคะก็ไปแดกกันนะคะที่ร้านของหม่อมนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณครับ
เราจะกลับไปที่ธุรกิจที่มองเผินไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรนะคะ
แต่ว่าภายในบริษัทนี้เองเขาก็จะมีธุรกิจอยู่หลายรูปแบบ
คำถามคือเขากระทบไหมหรือเขาผ่านมาแบบไหน
สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาสัปดาห์หน้าวันเสาร์สิบโมงเหมือนเดิม